พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าบ้าง
คือเด็กวัยสิบเจ็ดชายหญิงเขาคบกัน
แล้วผู้หญิงก็ไปคบกับผู้ชายวัยยี่สิบปี

เสร็จแล้วมีการนัดเคลียร์ปัญหากัน
ฝ่ายผู้ชาย ยี่สิบ ปีก็นัดเคลียร์กับผู้ชาย สิบเจ็ด ปี
แล้วฝ่ายผู้ชาย ยี่สิบ ปีเนี่ยนะก็พาพวกมาด้วยก็คือเยาวชน สิบหก ปี
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเยาวชนวัยสิบหกปี
เป็นคนแทงวัยสิบเจ็ดปียี่สิบหกแผลจนเสียชีวิต
คือตัวตัวคู่กรณีกันไม่ได้แทง

ใช่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพเบตงก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทง
ที่สวนยางแถวถนนสายบัวหลวงที่ตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
พอตำรวจไปถึงเนี่ยในสวนยางพาราด้านล่างมันเป็นเหวลึกประมาณสักร้อยเมตร
ก็เจอเด็กนักเรียนชายมสี่อายุสิบเจ็ดปีโดนแทงด้วยมีดโดนแทงพรุนเลยค่ะ
หกแผลทั้งหน้าอกหลังชายโครงเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบไปช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็นำตัวเด็กชายวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยส่งโรงพยาบาลเบตง แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าเด็กนักเรียนชายอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะ
เขาคบหากันกับสาววัยสิบเจ็ดแล้วก็มีชายอีกคนนึงอายุยี่สิบปี
ก็คิดว่าน่าจะมาเป็นเรื่องของรักสามเศร้าคือชอบพอคบหากัน
พอผู้ชายวัยยี่สิบปีรู้เนี่ยเลยไม่พอใจไง
โทรนัดเด็กผู้ชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยให้มาเคลียร์กันหน่อยอันไหนมาเคลียร์กันหน่อยซิ
เรื่องนี้ตกลงจะจบกันว่ายังไงก็ไปเคลียร์กันที่ถนนนาคาราช
แต่ตอนที่ไปตกลงกันเนี่ย ชายวัยยี่สิบปีก็มีเพื่อนมาด้วยเป็นเยาวชน
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเห็นว่ากลุ่มชายวัยยี่สิบปีเนี่ย
เอาตัวเด็กนักเรียนชายสิบเจ็ดปีไปที่สวนยาง

แล้วมารู้อีกทีนึงเนี่ยคือเสียชีวิตแล้วที่สวนยาง ครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ชายวัยยี่สิบปีเขาชื่อว่านายอาซานปูเต๊ะ
แล้วก็ยังมีเยาวชนชายอายุสิบหกปี

ตำรวจก็พาตัวไปชี้จุดที่มีการทิ้งมีด

ซึ่งเยาวชนอายุสิบหกปีเนี่ยนะคะ

บอกว่าผมเป็นคนแทงผู้ตายเอง
ส่วนนายอาซานวัยยี่สิบปีเนี่ยไม่ได้แทง

ก็เอามีดไปทิ้งใต้สะพานมหามงคล

อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเมตร
แล้วก็บอกว่าพอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่สวนยาง
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคือเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พอทะเลาะกันเคลียร์ปัญหากันแล้วเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่สวนยางปั๊บเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ตายใช้มีดมาแทงนายอาซานวัยยี่สิบปีก่อน
หลังจากนั้นเนี่ย เยาวชนวัยสิบหกปีก็เลยแย่งมีดมาจากผู้ตาย
เพื่อที่จะช่วยเพื่อนวัยยี่สิบปีแล้วก็เลยแทงที่เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีแบบไม่ยั้งนะคะ

เขาแทงเพื่อนเรา แทงเพื่อนเรากี่แผลครับ
แผลหนึ่งแผลแล้วเราทำยังไงครับเข้าไปช่วยไง
ก็เอามีดไปไปแย่งมีดจากเขาครับ
แย่งมีดจากเขาครับแล้วก็แทงกี่แผลครับ

ไม่รู้สึกตัวอ่าพอแทงเสร็จแล้วเราทำไงครับขี่รถ

สาเหตุที่ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
เรื่องเป็นเรื่องหลายเรื่องนะ
เรื่องครับมีเรื่องอะไรบ้างครับที่ทะเลาะกัน
หลายเรื่องเรื่องเรื่องเก่า เนี่ย
เห็นไหมตอนที่ผู้สื่อข่าวถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
เขาก็ได้แต่บอกว่าหลายเรื่องครับหลายเรื่องครับ
คือก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ
แต่ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะ
ก็เยาวชนวัยสิบหกปีเนี่ย
ก็ให้การรับสารภาพคนเดียว
นายอาซานยังคงให้การปฏิเสธ

ตำรวจก็จะมีการสอบสวนเพิ่มเติมด้วยว่านายอาซานวัยยี่สิบปีเนี่ย

เพราะถึงแม้ว่าตอนนี้นายอาซานจะปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำ
แต่เยาวชน สิบหก ปีเพื่อนผมเป็นคนทำ
แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
ส่วนเยาวชนที่ก่อเหตุวัยสิบหกปี
ก็จะมีการให้ทีมสหวิชาชีพมาสอบปากคำ
ตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปด้วย
ใช่ครับศพของผู้เสียชีวิตก็ไปตั้งอยู่ที่

ก็มีธรรมดาเพื่อนญาติไปร่วมงานกันนะครับ

ครบซ้อนที่เคลียร์กันไม่ได้
จบได้ไม่ดีก็เกิดเป็นปัญหาแบบนี้ขึ้นมา